มีคุณยายวัยเจ็ดสิบกว่าที่สุพรรณบุรีไปร้องกองปราบ
บอกให้ช่วยเธอหน่อยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้
สลากินแบ่งรัฐบาลที่เธอซื้อมาหายไป

ในตลาดนัดในวันที่เกิดเหตุก็มีการประกาศ
โอ้โหออกเสียงตามสายของตลาดนัด
เลยนะบอกว่าใครเจอหวยของเธอหล่น

ใช่ครับให้เอามาคืนหน่อยวันนั้นไม่มีคนมาคืน
แต่ท้ายที่สุดมีคนเอาไปขึ้นรางวัลนะครับ
แล้วก็เธอก็เลยมาแจ้งกองปราบนี่แหละครับ
นี่แหละครับคุณป้าประดับจันอ่วมอายุเจ็ดสิบสองปี
เป็นชาวอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี

เพื่อขอความเป็นธรรมกรณีทำสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาหมาดหายไป
และต่อมาทราบว่ามีคนนำสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถูกรางวัลไปขึ้นเงินครับ
โดยคุณป้าประดับให้การว่าก่อนหน้านี้ได้ซื้อลอตเตอรี่
จากพ่อค้าที่ชื่อนายเปี๊ยกในงานวัดแห่งหนึ่ง
ในอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
คุณป้าจำได้ว่าไปซื้อกับนายเปี๊ยก
แต่จำไม่ได้ว่าซื้อที่ไหน

และหลังจากนั้นก็ทำลอตเตอรี่หายภายในวัด
ต่อมาได้ให้โคศกงานวัดได้ประกาศหา

จากนั้นจึงเดินทางเข้าแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
กระทั่งทราบว่ามีนางสาวพรทิพย์ปาละวง

นำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัลจำนวน หก ล้านบาท
จากการลงพื้นที่ของตำรวจกองปราบนะ
ก็ได้เชิญนายเปี๊ยกพ่อค้าสลากเข้าให้การ
เปี๊ยกก็ยืนยันว่าคุณป้าประดับ
เป็นผู้ซื้อสลากใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่งไปจริง
และยังมีต้นคั่วเลขรางวัลดังกล่าวด้วย
ตำรวจจึงสอบปากคำผู้ร้องไว้ก่อน
ที่จะเสนอผู้บังคับบัญชาพิจารณาสั่งการต่อไป
เท่ากับว่าตอนนี้กองปราบรับเรื่องไว้นะ
ก็คือคดีหวยป้าสุพรรณ
กับคดีหวยโอละเวงสามสิบล้านนะครับรับทั้งสองคดีไว้
ขณะเดียวกันเองนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
โทรศัพท์ไปเพื่อพูดคุยกับนางสาวพรทิพย์ปาละวง
คนในหมู่บ้านเดียวกับคุณป้าประดับ
ที่คุณป้าบอกว่าเป็นคนเอาสลาก

แต่ว่าพอโทรไปแล้วนะครับแม่ของนางสาวพรทิพย
ซึ่งเป็นผู้รับสายบอกว่าลูกสาวไม่ได้อยู่บ้าน
ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะกลับเมื่อไหร่
นี่คือคำตอบที่ผู้สื่อข่าวของเราได้รับนะครับ